คุณผู้ชมคะเรื่องการแพร่ระบาดของโควิดสิบเก้าตอนนี้เนี่ย
หลายมาตรการถูกปรับเปลี่ยนออกมาเยอะ
แล้วก็ที่สำคัญที่สุดเลยคือเจ้าหน้าที่แพทย์พยาบาล

มีคนโพสต์ภาพเกี่ยวกับเรื่องของผู้ป่วยโควิดสิบเก้า
เกี่ยวกับเจ้าหน้าที่ที่เขาทำงานเกี่ยวกับโควิดสิบเก้าเนี่ย

และในเขียนข้อความบอกดูแลตัวเองกันด้วยนะทุกคน

นี่ค่ะเริ่มมีภาพเหตุการณ์แบบนี้
ออกมาที่โลกโซเชียลเยอะขึ้นเรื่อยแล้ว
สำหรับผู้ที่ติดแล้วก็เสียชีวิตอยู่ที่บ้านนะคะ

ขณะที่ผู้ช่วยพยาบาล

นอนเป็นลมอยู่ที่หน้าห้องผู้ป่วยโควิดสิบเก้าเลยค่ะ
วันนี้มีเจ้าหน้าที่พยาบาลเป็นลมล้มลงไปเลย

อัตรากำลังเจ้าหน้าที่ไม่เคยเพิ่ม
อยู่ตั้งแต่ระลอกแรกจนระลอกสาม

หลายคนก็เข้าไปให้กำลังใจเจ้าหน้าที่

แล้วก็มีการตำหนิไปจนถึงต้นสังกัดด้วยว่า
ทำไมไม่ดูแลจัดสรรบุคลากรให้เพียงพอ

จังหวัดบุรีรำนะคะซึ่งวันนี้เนี่ย
ทางผู้บริหารเนี่ยก็ให้พยาบาลท่านนี้

นายบุญโฮมแก้วชนะผอโรงพยาบาล

เป็นพยาบาลสิบคนผู้ช่วยพยาบาลสามคน

ถ้าวันไหนผู้ป่วยเยอะหน่อยก็อาจจะมีการตามคนมาเพิ่ม

ซึ่งที่ผ่านมาก็แบ่งหมุนเวียนไปกะแบบนี้มาตลอด

ผู้ป่วยเยอะมากผู้ป่วยเพิ่มขึ้นเยอะ
แล้วก็เข้ามาที่โรงพยาบาลทุกวันเลย

แล้วก็เลยไม่ได้หยุดพักกันเลยนะคะ
วันเกิดเหตุเนี่ยมันเป็นเคสของกรณีที่มีคุณยายลูกสาวแล้วก็หลานติดโควิด

ก็เลยต้องแยกหลานกับแม่ไปอยู่ด้วยกัน

หน้าตาดูแบบไม่เหมือนมนุษย์ปกติ

เกลี้ยกล่อมกันอยู่นานสี่สิบห้านาทีค่ะ

แล้วมันก็อับเธอก็เลยเป็นลมนะคะ
ที่ยืนยันแล้วก็ผู้ป่วยที่ มีอาการใกล้เคียงนะครับหรือว่าเป็นเคส พี ยู ไอ นะฮะ ก็อาจจะทำให้เจ้าหน้าที่เราเนี่ยแทบไม่ได้พักแล้วก็เหนื่อยล้า